คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนั้น
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นเลิศทางด้านศิลปะและศาสตร์หลายแขนงนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นด้านศิลปะก็ทรงเชี่ยวชาญทั้งเรื่องของดนตรี
ทัศนสินแล้วก็วรรณสินกันด้วยค่ะ
ซึ่งผลงานของพระองค์นั้นได้ถูกรวบรวมเอาไว้ที่หออัครศิลปินค่ะ
เพื่อเป็นอนุสรเทิดทูลพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะในฐานะอัครศิลปินของไทย

ส่วนหนึ่งของสำเนาผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไว้ที่หออัครศิลปิน
อัครศิลปินคือพระราชสมัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วยทรงเป็นเลิศใน
ศิลปะหลายสาขารวมไปถึงพระปีชาสามารถในด้านคีตศิลป์
และด้านการพระราชนิพนธ์บทเพลงก็ถูกรวบรวมไว้ที่นี่เช่นเดียวกัน
นอกจากจะเป็นแหล่งการเรียนรู้และขุมทรัพย์ทางปัญญา
ที่เกิดจากพระอัจฉริยภาพขององค์อัครศิลปินแล้ว
ที่นี่ยังเป็นสถานที่จัดแสดงประวัติ
และผลงานอล้ำค่าของศิลปินแห่งชาติทุกท่านทั้งสี่สาขา
คือสาขาวรรณศิลป์ ศิลปะการแสดง ทัศนศิลป์ และสถาปัตยกรรม
วรนันท์ ชัชวาลทิพากร ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ทางด้านภาพถ่าย ปี สองพัน
กล่าวว่าโดยส่วนตัวมีโอกาสได้ถวายงานพระราชพิธีต่างๆหลายครั้ง
ซึ่งนั่นก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตศิลปิน
นอกจากนี้ยังได้น้อมนำเอาคำสอนของพระองค์
มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงานด้านช่างภาพของเขาเองด้วยเช่นกัน
ครั้งหนึ่งได้เคย ร่วมถวายงานคือจัดนิทรรศการ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์พัฒนาประเทศ
ก็ว่าให้ช่างภาพเราถ่ายภาพ
เพื่อ ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้าง
ผมก็ คิดหลักตามแนวของท่านคือ
บางครั้งจะถ่ายพวกโบราณสถานโบราณวัตถุ
อย่างเช่นที่ผมทำคือพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง
เพื่อจะให้ลูกหลานเราดูถึง
ของที่บรรพบุรุษเราเนี่ยได้ทำไว้ให้กับลูกหลาน
เป็นมรดกตกทอดอันล้ำค่า
เช่นเดียวกับสุกัญญาชนลศึก
เจ้าของนามปากกากฤษณาอโศกสิน
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน

และเป็นเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิต
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหออัครศิลปินแห่งนี้
ซึ่งเป็นเหมือนอนุสรแห่งพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะ

ที่ควรค่าให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาและเรียนรู้
ที่นี่เป็นแหล่งรวมของทุกสาขาของศิลปะ
แล้วก็มีมีพระองค์ท่านเป็น
เป็น เป็นสัญลักษณ์ที่สุดยอดอยู่เหนือ เหนือเหนือของเหนือค่ะไม่

มีพระองค์ท่านเป็นสุดยอดอยู่ที่นี่
หออัครศิลปินตั้งอยู่ที่ตำบลคลองห้า
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงครองราชครบ ห้าสิบ ปี
และคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ
ได้ทูลเกล้าถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปิน

ผู้มีศิลปะอันเลอเลิศหรือผู้เป็นใหญ่ในศิลปิน
ในฐานะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นเอตทัคคะทางศิลปะ
จนเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระปรีชาสามารถ
อันหาที่เปรียบมิได้ในหมู่ประสบนิกรและศิลปินทั่วโลก